ไปสักการะไปไหว้พญาครุฑ
ครุฑจัดเป็นเทวดาประเภทหนึ่ง

ก็คือสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
อยู่ในความปกครองดูแลของท้าววิรุณหก
ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล

ก็เพราะว่าทำบุญเจือด้วยโมหะ
การเกิดของครุฑนั้นเกิดได้สี่แบบดังนี้
เกิดแบบโอปปาติกะคือเกิดแล้วโตทันที
เกิดแบบชลาผู้ชะคือเกิดจากครรภ์
เกิดแบบอันทชะคือเกิดจากฟองไข่
เกิดแบบสังเสทชะ คือเกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมม
ที่อยู่ของครุฑมีตั้งแต่พื้นมนุษย์ ป่าหิมพานต์ ป่าไม้งิ้ว

ธุขอให้ปีใหม่ปังๆรวยๆด้วยเถิด ประหนึ่งว่าไปไหว้เองเลย คือในคลิปเขาเล่าเรื่องราวได้แบบละเอียดมากเหมือนกันเนาะคุณ และที่เราเห็นอยู่นี้องค์สง่างามแบบนี้นะคะคือองค์พญาครุฑปางประธานทรัพย์อยู่ที่วัดบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี สาธุ นะ ครับ
ซึ่งพญาครุฑองค์นี้จะยืนเห็นไหมคะ
ยืนแล้วเอาเท้าเนี่ยเหยียบบนกองเงินกองทอง
ถ้าหากใครได้มากราบไหว้ขอพรท่านจะช่วยประทานพร
ในเรื่องของโชคลาบเงินทองและความเป็นสิริมงคล
หลายคนที่เขามากราบไหว้เขาบอกว่าเขาก็ประสบความสำเร็จนะ
วิธีการไหว้พญาครุฑส่วนใหญ่เขาจะถวายดอกดาวเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองไงคะ
สายมูเตลูคนไหนที่อยากจะไปกราบไหว้สักการะพญาครุฑ
เดินทางไปกันได้นะคะทางวัดเนี่ยเขาเปิดตลอดเลยนะคะ
แวะกันไปได้วัดบางกดีจังหวัดปฐุมธานี
ยังไงขอบคุณคลิปผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วย
เห็นไหมดิฉันว่านะปีหน้าพญาครุฑต้องมาแน่เลย

เพราะว่าเนี่ยเริ่มจะมีใครหลายคนไปไหว้พญาครุฑแล้ว
แต่ก็ต้องลองดูเพราะว่าความเชื่อของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน